โอ้โหมารุมมาตุ้มเหมือนกันนะครับ
ต้นเรื่องมันเกิดจากการที่รถมอเตอร์ไซค์เฉียวชนกับรถเก๋งของคุณลุงคุณป้า
ปรากฏว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์โอ้โหหัวร้อนมากฮะ
ลงมาทั้งด่าทั้งทำร้ายคุณลุง
ชาวบ้านแถวนั้นทั้งพี่วินมอเตอร์ไซค์ทั้งรายเดอร์
ต้องเข้าไปรุมสกรรมผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะกลายเป็นมารุมมาตุ้มกันแบบนี้เพราะอะไรคุณ
คุณเห็นรถคันสีส้มอิดนั้นไหมฮะ
คันสีส้มอิดมีคุณลุงคุณป้าเขาขับมา
แล้วเกิดเฉียวชนกับรถมอเตอร์ไซคันสีขาว
แล้วก็มีคนใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีขาวเนี่ยนะฮะ
หลังจากนั้นนะฮะคุณลุงคุณป้านะโดนผู้ชายใส่แจ็คเก็ตขาวเนี่ยนะฮะ
ก็ทำร้ายดูคุณป้าสิคุณยังโดนผลักนู่นนี่เลย
ทีนี้คนแถวนั้นเขาทนไม่ไหวฮะเขาก็เลยมาช่วยคุณลุงคุณป้า
แล้วเขาบอกห้าวไม่หยุดก็เลยกลายเป็นการถูกลุมสกรรมไปแบบนี้
แต่คนในสังคมที่เห็นคลิปก็บอกโอ้โหพวกพี่ก็อย่าเกินไป
อย่าไปรุมเขานะฮะค่อยจับเขาก็ยังดีอย่าไปเตะอะไรเขาแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเห็นแล้วคิดยังไงแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ

ว่าพี่ทั้งวินมอเตอร์ไซค์ทั้งรายเดอร์ทั้งประชาชนแถวนี้คุณ
เขาก็จับผู้ชายคนนี้มานั่ง มานั่งตรงนี้ได้สักพักหนึ่ง ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ก็ยังโวยวายกันอยู่นะครับ

สักพักหนึ่งถ้าเมื่อกี้คลิปตอนนั่งถ้ามีคลิปต่อนะมีไหมฮะ
ตอนที่นั่งเสร็จแล้วคุณป้ามาถีบเลย
ขอดูคลิปตอนที่จับไปนั่งสักนิดหนึ่งนะฮะมีต่อไหมฮะ

คุณผู้ชมฮะคนถ่ายคลิปเป็นพลเมืองดี
เป็นพลเมืองดีนะฮะอยู่ในเหตุการณ์

มันเกิดขึ้นบริเวณแยกปากซอยเอกมัยห้ากรุงเทพ
ช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้นะครับ
เริ่มเรื่องมันเกิดจากหนุ่มห้าวในคลิปขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดมาปาดหน้ารถเก๋งสีส้มอิด
ของผัวเมียสูงอายุแล้วก็ด่ายาบคล้าย
นำทำนองที่ว่ารถเก๋งไปปาดหน้าเขาก่อน
แล้วพอชายคนขับรถเก๋งลงมานะเป็นคุณลุงนะลงมาจะเจรจา
ปรากฏว่าถูกผู้ชายเสื้อแจ็คเก็ตขาวทั้งต่อยทั้งถีบ

เขาบอกโอ้โหทำไมทำคนแก่แบบนี้ก็เลยมาช่วยกันห้าม
แต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังจะไปทำร้ายคุณป้าอีกนะครับ
พลเมืองดีเหล่านี้ก็เลยโอ้เห็นว่าไม่หยุด
นี่จังหวะนี้คือคุณป้าก็เลยมาถีบ
คุณป้ายังโมโหอยู่บอกโอ๊ยเมื่อกี้ทำฉันทำไมล่ะ
อะไรประมาณอย่างนี้นะคุณนะ
คุณผู้ชมครับเพราะว่าผู้ชายคนแจ็คเก็ตขาว
พอพลเมืองดีต่างมาห้ามเขาก็บอกว่า

อาการของหนุ่มห้าวที่ถูกรุมก็เลือดกลบปากเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีท่าทางเริ่มสงบลงนะฮะ
โอ้ทีนี้ตำรวจสอนอทองหล่อ
เจ้าของพื้นที่ตรงนี้ก็ต้องมาระงับเหตุค่ะ

พยายามเหมือนกับจะปรีไปทำร้ายอีกฝั่งหนึ่งด้วย

ไปที่โรงพักดีกว่าไปสงบสติอารมณ์
ให้เรื่องราวมันยุติลง
โอ้ก็โดนเอาตัวไปโรงพักอะนะคะ
ทีนี้ถามว่ามีความคืบหน้าอะไรบ้างเรื่องนี้
ล่าสุดเนี่ยทีมข่าวของเราเช็คไปเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายก็แจ้งความเอาไว้แล้วที่สนทองหล่อ

คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นกับอีกเรื่องหนึ่ง
ตอนนี้นะเดี๋ยวต้องตรวจร่างกายก่อน
เอาใบประกอบเอาใบจากการตรวจร่างกายของแพทย์จากโรงพยาบาล

ส่วนฝั่งหนุ่มห้าวเนี่ยก็แจ้งความให้ดำเนินคดี

ซึ่งตำรวจบอกว่าอันนี้มันมีคลิปไง
คนถ่ายคลิปเอาไว้เยอะก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานด้วย
ตอนเกิดเหตุกลางแยกแบบนี้รถอื่นที่เขาติด

ที่บีบแต่ปีนเพราะพยายามจะห้ามเหตุการณ์ด้วยนะคุณ
คือถ้าดูแบบนี้นะชุลมุนแบบนี้นะ
ตอนแรกเราคิดว่าโอ้โหคนเหล่านี้ทั้งรายเดอร์ทั้งวิน

แต่คนที่ไปรุมผู้ชายคนนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายเหมือนกันนะ
แล้วคิดดูสิคือเกิดขึ้นแถวเอกมัยช่วงเที่ยง